คุณผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของร็อกเกอร์ชื่อดังนะ
ไปดูเรื่องของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่พี่ออฟพงพัฒน์วัชิระบรรจงก่อนนะครับ
ด้วยความห่วงใยแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ
เพราะว่าออฟพงพัฒน์วัชิระบรรจงนะครับ
ดารานักแสดงนักร้องรุ่นใหญ่ ภูมิกับละครชื่อดังเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้ล้มป่วยกระทันหันนะครับ
ทางครอบครัวต้องนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็อยู่ในห้องไอซียูของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะ
เสาร์ที่จะถึงนี้ สิบแปด สิงหาคมกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย

ใช่ค่ะก็คือเหมือนคุณอ๊อฟเนี่ยเขาซ้อมคอนเสิร์ต ครับ
แล้วก็ทำงานคาดว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
ก็ล่าสุดนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครอบครัวของ
คุณออฟพงพัฒน์ได้แจ้งผ่านทาง

บอกว่าเบื้องต้นอาการของออฟพงพัฒน์นั้น
ป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบนะฮะ
แพทย์ให้รอดูอาการอีกสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ ส่วนความคืบหน้าและรายละเอียดต่างๆ
ทางครอบครัวของคุณออฟพงษ์พัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะ แฟนๆพี่ออฟก็รอนิดนึงนะฮะคอนเสิร์ตวันเสาร์นี้ต้องเลื่อนไปก่อน นะคะ